มายังอยู่ที่เรื่องของอาหาร
ปกติตอนนี้เวลาซื้ออะไรไปก็ต้องใส่กล่องโฟม
และปกติเขาก็รณรงค์กันด้วยนะคะบอกว่าไม่อยากให้ใช้โฟมมากนัก
เพราะว่าจะทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะทำให้มหาวิทยาลัยนเรศวร
วิจัยเรื่องของการนำดอกไม้สดขออภัยนะคะ
ใบไม้สดมาใส่อาหารรวมทั้งจะขอความร่วมมือจากทางจังหวัดด้วย
เพราะว่าช่วงนี้จะมีมหากรรมอาหารนะคะอาจจะต้องใช้โฟมเยอะนะคะ
ดีนะไอเดียดีเนี่ย น่ารักมากสวยด้วยเก๋ๆนะครับ
ที่เห็นนี้นี่ก็คือถ้วยจานที่ทำขึ้นจากใบทองกวาว
เป็นอีกหนึ่งผลงานลดโลกร้อนที่อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ
วิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรทำขึ้นค่ะ
ซึ่งก็นำโดยรองศาสตราจารย์สิรินทิพย์แทนธานี
เป็นคณะบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์รองศาสตราจารย์สมรหิรัญประดิษฐกุล
และอาจารย์นฤมลศรีพลไกรค่ะเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ
เป็นผลงานบรรจุภัณฑ์จากใบไม้สดนะคะทำขึ้นมา
ใช่ค่ะเป็นการแก้ไขปัญหาการใช้กล่องโฟมที่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็มลพิษนะคะ
สำหรับภาชนะเหล่านี้เมื่อนำน้ำร้อนมาเทใส่ไม่รั่วไหลด้วย
ใช่ค่ะเมื่อใช้แล้วย่อยสลายเองได้ตามธรรมชาติแน่นอนนะคะ
กระบวนการผลิตของเขาก็มีนะคะทำให้หลายคนสงสัยว่า
เอาใส่ของร้อนเข้าไปมันจะไหลออกหรือเปล่ามันจะย้วยหรือเปล่า

ชาติของใบไม้มันอาจจะย้วยจะย้อยอย่างนี้
ใช่ค่ะรองศาสตราจารย์สิรินทิพย์คณบดีของคณะวิศวกรรมศาสตร์
กล่าวว่าภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์มีแนวคิดในการพัฒนาการวิจัยด้านวิศวกรรม
ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยนำหลักวิศวกรรมมาใช้
ซึ่งการจัดทำบรรจุภัณฑ์จากใบไม้สดก็ถือว่าเป็นงานที่ประสบความสำเร็จของคณะนะคะ
ในการที่จะช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็จัดทำผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม
เพื่อเตรียมประสานร่วมมือกับเทศบาลนครพิศนุโลก
รณรงค์ให้พ่อค้าแม่ค้านำไปใช้แทนถ้วยจานโฟม
ซึ่งจะมีขึ้นเร็วนี้งานนี้มหกรรมอาหารช่วงเทศกาลสงกรานต์จัดขึ้นทุกปีนะคะ
รองศาสตราจารย์สมรกล่าวว่าใช้เวลาวิจัยหนึ่งปีนานนะคะ
ประสบความสำเร็จทำเป็นบรรจุพันธุ์จากใบไม้สดได้
โดยการศึกษานี่ก็คือนำใบไม้ต่างมาทดลองใช้
แต่ที่ได้ผลดีที่สุดใบทองกวาวนี่แหละใบยางแล้วก็ใบใสรวมทั้งใบสักด้วยที่สามารถทำมาขึ้นรูปได้
และก็นำมาใช้เป็นบรรจุภัณฑ์ได้ ซึ่งขณะนี้ได้จดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วด้วย
เรื่องนี้สำคัญนะคะถ้าใช้ได้ดีและต้องรีบจดสิทธิบัตรค่ะ